ชมไม่แน่ใจว่าความขัดแย้งนั้นเพียงแค่ว่ามองหน้าก็เลยทำให้เขาโกรธถึงขนาดชักปืนจุดสามแปดมายิงกันเลยเหรอ
โมโหแค่ว่ามองหน้าเท่านั้นจริงอะนะเขาถามเลยว่ามองหน้าทำไมเก่านักเหรอยิงโป้งฮะ
กระสุนเข้าไปโดนที่เท้าด้านขวาคุณผู้ชมครับนี่คือบ้านหลังหลังที่เกิดเหตุครับ
แล้วคนที่ถูกยิงเนี่ยเป็นช่างเย็บกระเป๋าหนังอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ชื่อว่าคุณชนะพลครับ
ตำรวจโรงพักรัฐนาธิเบสนนทบุรีไปตรวจสอบหลังแจ้งมีคนแจ้งมาบอกว่า
คนถูกยิงคุณตำรวจไปถึงก็เนี่ยฮะไล่เก็บข้อมูลมีคราบเลือดตกอยู่
แล้วก็มีพวกปลอกกระสุนปืนบริเวณหน้าบ้านปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดครับ
มีสองปลอกแล้วก็มีกระสุนปืนขนาดเดียวกันอีกหนึ่งนัดด้วย
ในที่เกิดเหตุมีคนเจ็บชื่อนายชนะพลอายุสี่สิบเอ็ดปีครับ
เป็นเจ้าของบ้านคนเจ็บเห็นไหมฮะบริเวณช่วงข้อเท้าด้านขวานั่นแหละครับ
พันผ้าพันแผลเอาไว้โดนยิงเลือดสาดเลยครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาล เดี๋ยวจะตามความคืบหน้ากับเจ้าตัวด้วยนะครับ
คุณผู้ชมในระหว่างนี้เราคุยกับเพื่อนเขาก่อนกันแล้วกัน
นายชัยยุทธ์อายุสามสิบสามปีครับเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็เป็นเพื่อนคนเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุ
นั่งดื่มเบียร์กันอยู่ตัวของนายชายุทธ์แล้วก็นายชนะพล
คนที่ถูกยิงนั่งดื่มเบียร์กันหน้าบ้านครับ
เห็นผู้ชายอายุสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัยรุ่นอยู่เดินผ่านไป
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปผู้ชายคนนั้นยืนย้อนกลับมาแล้วถามว่า
พี่มองหน้าผมอะมองหน้าผมเก่านักเหรอจริงๆ แล้วขึ้นมึงขึ้นกูด้วยนะครับ อืม
เขาก็เลยตอบว่าไม่ได้มองไม่ได้เก๋า ตอบไปแบบนี้ปั๊บ
ฝั่งนู้นเดินเข้ามาในบ้านเลยครับเพราะว่าประตูรั้วบ้านไม่ได้ล็อก
เขาเดินเข้ามานี่นะฮะถือวิสาสะเดินเข้ามาเสร็จปั๊บชักปืนออกมาแล้วยิงฮะ
กระสุนเนี่ยไปโดนเข้าโดนข้อเท้าของนายชนะพลข้อเท้าด้านขวา
หลังจากนั้นเขาพยายามจะยิงต่อแต่ปรากฏว่ากระสุนขัดลำกล้องฮะ
คือยิงไม่ออกนะเขาก็เลยคัดกระสุนออกแล้วก็วิ่งหลบหนีไปเลย
พยานเล่าให้ฟังเพิ่มเติมแบบนี้ครับ
เข้ามาถามยืนอยู่ตรงนี้ครับ ก็ถามว่ามองหน้าเหรอมองหน้าผมเหรอผมก็ ผมก็บอก
ผมไม่ได้มองพี่ผมไม่ได้มอง คนที่โดนยิงแกไม่ได้พูดอะไรนะ แล้วก็

ก็ยังงงอยู่ครับไม่เคยเห็นหน้าไม่รู้จักด้วย

ทางตำรวจโรงพักรัฐนาธิเบสครับ

ก่อนเกิดเหตุจะเห็นว่าคนร้ายเนี่ย

กำลังเดินมาจากบริเวณด้านข้าง

เขาเดินมาสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
แล้วก็ผ่านหน้าบ้านของเหยื่อไปนะฮะ

นี่นะฮะนี่คือในช่วงก่อนเกิดเหตุนะครับ

คนร้ายวิ่งกลับไปทางเดิมนะฮะ

นี่นะฮะแล้วปีนรั้ว
หมวกกันน็อกแล้วเดินหลบหนี

ภาพจากกล้องเนี่ยก็จะเห็นว่าคนร้าย
เดินใจเย็นมากดูภาพมุมนี้นะครับคุณผู้ชม

นี่นะฮะ อันนี้ตอนนี้

นี่นะฮะจังหวะที่เขาถอดเสื้อคลุม

หมวกกันน็อกของเขาสองทุ่มกว่า

ประมาณสักช่วงทุ่มเสร็จก่อนหน้านั้นเนี่ย
แล้วก็เดินหลบหนีไปเรื่อยครับ

คุณผู้ชมครับนี่จังหวะเดิน

ภาพวงจรปิดก็เป็นหลักฐาน

กับการลงพื้นที่ของทางตำรวจ

พวกเสื้อคลุมที่อยู่ในป่าย่านะฮะ
เหล่านั้นเนี่ยเป็นหลักฐานเพิ่มเติมที่นอกจากได้

ลุมมันมาตกอยู่ตรงนี้ครับ

ตำรวจเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐาน

คือยิงเลยยิงโป้งเสร็จปั๊บ

ของเราลงพื้นที่ซอยประชานิเวศ

ก็มีขวดเบียร์มีกองเลือดหลงเหลืออยู่นะครับ

ไปเจอกับเพื่อนของคนเจ็บนั่นแหละ

ผมก็นึกไม่ออกจนถึงตอนนี้ก็ยังนึกไม่ออก
เห็นไหมฮะเปลี่ยนเสื้อแล้วเรียบร้อยเนี่ย

รู้จักมาก่อนทำไมต้องมายิงกันขนาดนี้

เพื่อนคนเจ็บแล้วก็เห็นเหตุการณ์

ทางฝั่งของบ้านคนเจ็บท่าทีแปลก

ก็คือมีเสื้อคลุมตอนแรกนะแจ็คเก็ตคลุม

ตอนแรกจะวิ่งตามไปช่วย

ฟังเพื่อนบ้านฮะ ไม่วนเวียนนะแต่เดินผ่านแต่เราก็ไม่
ตอนนั้นเราก็แบบเออมันก็เอกใจว่าแปลกว่าคนนี้ทำไมแบบใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ขี่ใส่เสื้อสวมไง แล้วทีนี้เดินเหมือนลุกลี้ลุกลนเราก็ไม่รู้ว่ามันผ่านไป
ครึ่งชั่วโมงนะถึงมาก่อเหตุเนี่ย ครับลักษณะคือมันเป็นคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเป็น ไม่เคยไม่เคยเห็น อ้าว คนต่อไปที่เราจะคุยด้วยก็คือคนเจ็บอะครับ
ที่ตอนแรกเขาต้องขึ้นรถพยาบาล

เพราะว่าข้อเท้าขวาของเขาโดนยิงนะฮะ
เจ้าตัวยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ที่โรงพยาบาล

ถามเขาเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเขาบอก

วินาทีนี้ยังงงอยู่ว่า
คนนั้นมายิงผมทำไม
ผ่านไปรอบหนึ่งใช่ไหม ครับ อีกประมาณประมาณสักสามสิบนาทีน่าจะได้เขาเดิน
ย้อนกลับมา อืม แล้วพอดีทีนี้ผมไม่ได้ปิดประตูไง เขาก็เดินเข้ามาท่านเดินเข้า
มาเขาหาเรื่องนะเขาบอกว่า เขาเขาหาว่าไปพวกผมนี่เป็นนักเลงเหรอเขาบอกอย่างนี้เนาะ ครับแค่นั้นแหละเขาก็

มาจนถึงตรงนี้เนี่ยตำรวจอยู่ระหว่างการ

ที่ใช้จุดสามแปดมายิง

พบว่าคนร้ายแต่งตัวรัดกลุ่มนะครับ

ที่สืบจากพฤติกรรมคาดว่า

เช่นต้องการจะไปลักวิ่งชิงปล้นไหม

มองหน้าแล้วรู้สึกหมั่นไส้มองทำไมก็เลยยิง เลยเปลี่ยนเป้าครับจากจะประสงค์ต่อทรัพย์จะไปขโมยของเลยเปลี่ยนมายิงคนตรงนี้ก่อนหรือไม่อย่างไรอันนี้ต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
แต่เบื้องต้นเขาคิดว่าไม่น่าใช่มืออาชีพ
เดี๋ยวจะตรวจสอบขยายผลต่อไปครับ